มีอะไรจะชี้แจงไหมครับ เกี่ยวกับเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน พี่ มีอะไรชี้แจงไหมครับ
เขาต้องการว่าจะพูดความจริงแล้วก็มีคนฟังความจริงจากเขา ชวนบอกสงกรานต์นี้มาเที่ยวไทย แล้วได้ชวนเขาไปเที่ยวไหมให้กลับมาเที่ยวไทยเดี๋ยวเราอ่า
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วฮะคุยกับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์หลังจากออกมาแฉล่าสุดเปิดเผย

เกี่ยวกับเรื่องของดาราสาวชาวไต้หวันที่เธอมาเที่ยวเมืองไทย แล้วไปเปิดเผยว่าถูกตำรวจไทยเนี่ยรีดไถตอนนั่งรถผ่านด่านเสียเงินไป สองหมื่นเจ็ดพัน
ทีแรกเนี่ย เรื่องราวทำท่าเหมือนกับว่าเออมันจะโอละพ่อหรือเปล่าเธอจะพูดจริงหรือเปล่าเพราะตำรวจไทยยืนยันว่าไปดูกล้องหมดแล้วไปตรวจสอบหมดแล้ว ไม่มีการรีดไถ
อะไรทั้งสิ้นไปเรียกแกรปคามาแล้วบอกเธอเมาอย่างนู้นอย่างนี้
เพื่อนที่มาด้วยก็เมา สุดท้ายคุณชูวิทย์ออกมาแล้วบอก
นี่อย่าโกหกกันนะสารภาพมาดี นี่มีพยงมีพยาน
มีเพื่อนที่เป็นชาวสิงคโปร์ของดาราสาวชาวไต้หวัน
เขายืนยันว่าเขาถูกรีดไถเงินจริง
คุณชูวิทย์ยังแฉเพิ่มเกี่ยวกับการรีดไถของด่านต่าง
เรียกเงินเท่าไหร่โทษเท่าไหร่อะไรยังไง
เพราะฉะนั้นวันนี้คุยกับคุณชูวิทย์
กมลวิสิตนะครับอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิครับ
สวัสดีครับคุณชูวิทย์ครับ สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
คุณภาคภูมิคุณมีความรู้สึกไหมเวลาที่คุณพูดความจริงเนี่ย
หรือแม้กระทั่งชาวบ้านที่ดูในรายการไทยรัฐเปิดปากกับภาคภูมิอยู่เนี่ย
ถ้าเขาพูดความจริงแล้วมีคนไปบอกเขาไอ้นี่มันโกหก ไอ้นี่มันพูดไม่จริง
มัน ตอแหล คุณคิดว่าคุณเจ็บใจไหม อืม โอ้โหมัน มันก็เจ็บใจหรือมันก็
เที่ยวนี้คุณนึกถึงชาลีน ชาลีนดาราสาวไต้หวัน
หรือคุณอันยูชิง หรืออันยูชิงผมเรียกเขาชาลีมันง่ายกว่า ครับ
เขากลับประเทศเขาไปเขาเป็นนักท่องเที่ยว
เขามาเที่ยวเมืองไทยเมืองไทยเปิดรับนักท่องเที่ยว
เขาชื่นชมอาหารไทยสตรีทฟู้ด วัดวาอาราม
ปรากฏว่าโดนตำรวจเรียกไถ เมื่อกลับไปประเทศเขา
เขาไปพูดให้ในประเทศเขาฟังเขาไม่กล้าพูดในประเทศไทยหรอก
สมมุติว่าคุณภาคภูมิไปเขมรโดนตำรวจเขมรถ่าย
แล้วคุณภาคภูมิกล้าพูดที่เขมรไหม
คุณภาคภูมิก็ต้องกลับมาไทยบอกโอ้โหไม่น่าเลยเนี่ย

ปรากฏว่า ตำรวจไทย ยืนยันด้วยเกียรติ
ยืนยันด้วยศักดิ์ศรี รองผบชนพูดกับปาก
บอกว่าไม่มีเรื่องนี้เสร็จแล้วไม่พอไปแต่งเรื่อง
ผมยืนยันได้ว่าเป็นการแต่งเรื่องแต่งเรื่องยังไง
เตรียมกับแกรปเฮ้ยเดี๋ยวบอกกันนะว่าพวกนี้เมา
ไปบอกนะกล้องหน้ารถมึงเสียบันทึกไม่ได้
สิ่งต่างเหล่านี้ผมถามง่ายๆกับคุณภาคภูมิ
ทำไปทำไม คุณเอาศักดิ์ศรีของประเทศเนี่ย
ภาพลักษณ์ของประเทศ ไปปกป้องคนผิดทำไม
ทีนี้เอาล่ะคุณอาจจะบอกว่าวันนั้นเขาไม่มีหลักฐาน
คุณภาคภูมิ ผมจะบอกคุณให้นะ รู้ทั้งนั้นแหละครับว่าทำ
คุณชุวิตดูการแถลงของตำรวจมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่เป็นข่าวใช่ไหม
มันแน่นอนสิครับ ผมเนี่ย จะเปิดสงครามกับใคร
ผมไม่ศึกษาศัตรูเนี่ยแล้วผมจะไปศึกษาอะไร
ผมจะไปนั่งเทียนเขียนเอาเองหรือนั่งเทียนมั่วเองเท่านั้นไม่พอ
ผบชน เอามาพูด เออเล่นหนึ่งห้าเจ็ดแล้วล่ะครับกับลูกน้องที่ไม่จับบุหรี่ไฟฟ้า
คุณภาคภูมิคุณเล่นตลกหรือเปล่าเนี่ย
ที่เขาต้องการรู้ไม่ใช่เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
เขาต้องการรู้ว่าการลีดไถเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่
การลีดไถก็คือหนึ่งสี่เก้าตามมาตรากฎหมายเรียกรับผลประโยชน์ อืม
ไอ้หนึ่งห้าเจ็ดคุณไปจับบุหรี่ไฟฟ้านี่เด็กก็หัวเราะกันทั่วเพราะว่ามันดูดกันทั่วไป
คือที่ตำรวจนครบานแถลงวันนั้นเนี่ยบอกเอาไปตรวจสอบแล้วมีกล้องวงจรปิดมีแกรปคาร์มายืนยัน
อยู่ที่ด่านไม่ได้ถึงสองชั่วโมงแค่สี่สิบกว่านาทีสุดท้ายปล่อยไปเพราะเห็นว่าเออใกล้เวลาเลิกด่าน
ดูท่าทางแล้วแม้จะไม่มีพาสปอร์ตไม่มีวีซ่ามีบุหรี่ไฟฟ้าแต่ก็เห็นว่าไม่น่าจะเป็นผู้ที่เป็นบุคคลอันตรายอะไรก็เลยปล่อยไป
เนี่ยตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาแล้วไงตำรวจชุดปฏิบัติงานวันนั้นว่า เนี่ยละเลยการปฏิบัติหน้าที่ ดูเหมือนว่ามันจะจบอย่างนั้นมีแกร็บคาร์อะไรมาด้วย ก็
แต่อยู่ดีๆคุณชูวิทย์ออกมาบอกมีหลักฐานนะมีพยานยืนยันมันยังไงกันคุณชูวิทย์วันนั้น คือนี่คือกระบวนการบิดเบี้ยว อืม
การที่ผมออกมาพูดคุณภาคภูมิครับผมขอพูดยืนยัน ว่าการมาพูดของผมเนี่ยเพราะผมเห็นกระบวนการที่บิดเบี้ยว การบิดเบี้ยวก็คือกระบวนการของตำรวจบชน.ครับ อืม
พยายามจะบิดเบี้ยวคดีโดยการเอาคดีเล็กบังคดีใหญ่อย่างที่ผมบอก ซึ่งมันไม่ยุติธรรม ไม่ใช่ไม่ยุติธรรมกับชาลีนที่เป็นนักท่องเที่ยวมันไม่ยุติธรรมกับสังคมไทย ว่าคุณจะมาจะไปพูดเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าทั้งๆที่เรื่องการรีดไถเป็นเรื่องสำคัญวันนั้นคุณให้ลูกน้องยืนยัน บอกว่าไม่จริง ไม่จริงเอาเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นป้องกันเลยว่าครับอืม

ตอนนี้คุณถึงกลับมาพูดแล้วล่ะคุณสังเกตไหมว่าวันนี้หรือเมื่อวานเนี่ยที่เขาพูดอ๋อ มีหลักฐานแล้วครับชัดเจนครับมีกล้องวงจรปิดจากเอกชน
วันนั้นคุณชุวิตทำไมทำไมถึงมีพยานถึงเขาเขาถึงติดต่อคุณชุวิตมาว่าว่า
คุณภาคภูมิ ก่อนที่จะไปตรงนั้นผมจะย้ำตรงนี้นิดหนึ่ง ไปเจอกันได้ยังไงฮะหรือยังไง ครับ
วันนั้นพูดอย่างใช่ไหม บอกว่าศักดิ์ศรีป้องกันไม่มีแต่พอผมมีพยานมายัน อ่า
วันนี้มาบอกแล้วอ๋อมีแล้วครับกล้องชัดเจนครับว่ามันรับ
แจ้งข้อหาเรียบร้อย อะทำไมทำอย่างนั้นอะ
ทำไมไม่พูดตั้งแต่วันแรก ถูกต้องทำไมคุณไม่พูดวันแรก
คุณยังบอกไม่มีอยู่เลยล่ะพอผมมีพยานมายืนยัน
โดนจับแล้วคุณก็กลับลำแล้วมาบอกว่าอ๋อมีแล้วครับกล้องจากภาคเอกชน
เห็นชัดเจนครับว่าพวกมันรับ คุณภาคภูมิท่านผู้ชมไทยรัฐที่เคารพ
ลักษณ์ฟังชูวิทย์ก่อน เหตุนี้มันเกิดขึ้นจากการที่ผมมีพยานชัดเจน
อ่าใช่ฮะ คุณภาคภูมิคุณคิดว่าคนที่จะเป็นพยานกับคุณเนี่ย
โดยเฉพาะคนต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองเป็นนักท่องเที่ยว
เขามาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเขาคือทัวลีส เขาไม่ได้เป็น คนไทย
วันรุ่งขึ้นก็ไม่ได้กลับ เพราะเขาบอกจะต้องติดคุกสองคืน คุณคุณ
คุณภาคภูมิกำลังไปเร็วเกินไป นะ ผมกำลังอธิบายคุณภาคภูมิฟังถึงกระบวนการหาพยานก่อน อ่ายังไงฮะ
คุณคิดว่าง่ายหรือเปล่าล่ะผมถามคุณคุณคิดว่ามีพยานต่างชาติมายอมมาบินมาให้คุณ

ผมถามว่ามันไม่ใช่ง่ายหรอกครับมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะอะไร
เพราะนี่ไม่ใช่บ้านเมืองของเขา แล้วการที่คุณไปใส่ร้ายเขาอะชาลีนน่ะ ครับ
คุณบอกเขามันไม่จริงเขาโกหกเมาแอเลย
ผมถามว่าคุณทำอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มา
นี่ถูกไหมคุณนี่ไงผมต้องบอกว่าคุณเป็นขั้นเป็นตอนก่อน
คุณแน่ใจอยู่แล้วว่าพยานต่างเหล่านี้เป็นพยานนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ซึ่งเขาไม่มายืนยันกับคุณได้อย่างแน่นอนถึงแม้คุณจะรู้
แต่คุณก็ไม่มาอยู่แล้วดังนั้นเรื่องนี้มันก็จะจบแบบเงียบ
ถูกต้องไหมต้องถูกต้องสิ คือคือถ้าเกิดว่าคุณชูวิทย์ไม่ไม่ได้พยาน
มันก็จะเป็นแบบที่เขาพูดไงที่รองพบชนคนนั้นพูดไงอ๋อผมยืนยันด้วยศักดิ์ศรีเลยครับ
เกียรติยศของตำรวจไทยไม่มีครับแต่พอผมนำพยานมาได้เนี่ย เขากลับลำเลย
พอพยานผมยืนยันโป้งโป้งโป้งโป้งวันรุ่งขึ้นจับเป็นเพลียหกคนมาเรียงเลยครับอ่า
ถามว่าชัดเจนไหมเขายังไม่ยอมรับเลยอ๋อแน่นอนครับมีกล้องเอกชนเห็นชัดเจนเลยครับ
เอาทำไมคุณไม่พูดตั้งแต่วันแรกล่ะอ่าอ่าคุณเห็นไหมการที่ผมจับอะไรได้เนี่ย มันต้องชัดเจนจับ ให้มั่นคั้นให้ตายอ่าครับ อืม
ทีนี้คุณภาคภูมิถามผมแล้วว่า หาพยานมาได้อย่างไร ไปเจอกันได้ยังไงเขาติดต่อมายังคุณชูวิทย์ได้ยังไง
คุณ คุณ ภาคภูมิผมจะต้องบอกว่า เพราะบ้านเมืองนี้ พระสยามเทวาธิราชยังคุ้มครองอยู่ หรือยังไง อืม
พยานไม่ได้อยากมาหรอกไม่ใช่บ้านเมืองเขาไม่ใช่เรื่องของเขาไม่ใช่ประเทศเขา
แต่เป็นเพราะผมเนี่ย ได้ มาด้วยความฟลุกและจากประสบการณ์ของผม
จากประสบการณ์ของผมเลยหนึ่ง ผมคิดก่อนเลยว่า ไอ้พวกเนี้ย มันไปเที่ยวผับ ครับ
ตำรวจมีสายผมก็ต้องมีสายผมไม่ทำงานคนเดียวอยู่แล้ว

นะครับผมก็เช็คสายผมทันทีเลยเฮ้ยมึงเข้าไปเที่ยวที่นี่เลย

ต้องร้านเดียวกันสิครับจะไปร้านอื่นได้ยังไงไปร้านนี้เลย
มึงก็ไปกินไปเที่ยวเลย แล้วไปตีสนิทกันเลยกับไอ้พวกเด็กเสิร์ฟ
มึงติ๊บเลยสามพันห้าพัน มึงเอาเงินกูไปเลยห้าหมื่น นะเอาไปเที่ยวเลย โอ้โห
คือสั่งเหล้านะ นักท่องเที่ยวเนี่ยถ้ากินยังไงมีต่างชาติมาเที่ยวหรือเปล่า
ต่างชาติเยอะไหมอ่าค่อยเช็คค่อย
มันไม่มีทางหรอกที่คุณจะไปเอาเด็กเสิร์ฟมาแล้วมาถามมันไม่ใช่ใช่ไหม
วิธีการคุณก็ต้องไปตีสนิทเช็คก่อนเลยกินเหล้าทุกวันไปทุกวันเลย
มึงกินวันนี้หมดไปหมื่นนึงอะจ่ายมึงหมื่นนึงพรุ่งนี้ไปกินหมื่นห้า
มึงจ่ายไปหมื่นห้า โอ้โห ดังนั้นก็จะสนิทกับเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งในนั้น อ่า อืม
อันนี้เด็กเสิร์ฟคนหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะต้องเอาภาพชาลีนให้ดู
นี่นี่เพื่อนหนูคนนี้เสิร์ฟเอง โอเคเอาไปห้าพัน
นี่คือการใช้เงินของผมผมถามว่าคนอื่นใช้เงินอย่างผมได้ป่ะ
ไม่ได้เพราะผมหมดงานนี้ไปเกือบแสนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังว่าผมหมดยังไง
เอาละพอบอกว่าเด็กเสิร์ฟผมไม่บอกชื่อนะ
เขาบอกโอเคเพื่อนหนูเสิร์ฟอ่านั่งอยู่โต๊ะนี้นี่เองอ้าวเออเหรอเอองั้นมาดูซิวันนั้นมันมันมันจัดยังไงอ๋อ
วันนั้นเข้ามางานวันเกิด อืม อ่าได้ขยับต่อไปละ
มางานวันเกิดวันเกิดไม่รู้หรอกวันเกิดใครก็เห็นกันมากันสิบกว่าคนนะอ่า
อ้าวแล้วอย่างนั้นมีคนไทยเปล่าอ๋อมีมีมีมีมีคนไทย
เห็นมีคนไทยผู้หญิงไทยมาคนสองคน เอาละเราได้ข้อมูลเพิ่ม
คือเราแสดงว่าผู้หญิงคนไทยเนี่ยยังต้องอยู่ในประเทศไทยแน่นอน
ใช่ฮะถูกต้อง อืม ถูกไหม ทีนี้เราจะไปหาผู้หญิงคนไทยคนนี้
ได้อย่างไร เออนี่สิ นะจุดธูปสามดอกแล้วกัน เออยังไงฮะ เออ
จุดทูปสามดอกไว้นะพนมมือจุดทูปไว้ขอให้เจอที ก็โลกทุกวันนี้มันเป็นโลกโซเชียล
ดังนั้นผมก็ต้องใช้ หลักฐานใช้ข้อมูลใช้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กระจายบอกในโซเชียล
ติดต่อมาไหม โอ้โห ทำไมฮะ ทันที เหตุผลเพราะอะไร เพราะเด็กผู้หญิงคนนี้
เขาก็มีอุดมการอืมเขาเห็นความไม่เป็นธรรมเขาไม่ได้ไปด้วยครับ
แต่เนื่องจากเขาเป็นเพื่อนคนไทย ซิงคโปร์คนนี้นายสกายเนี่ยเป็นคนให้เงิน
พอให้เสร็จเขาก็โทรมาบ่นโอ้โหเนี่ยเพราะเขาพูดไทยได้เขาก็มาบอกโอ้ประเทศอยู่นี่ไม่ไหวเลยเนี่ยนะ
โดนไถไปสองหมื่นเจ็ดเนี่ยเหลือเงินอยู่ สามพัน เองไม่รู้พรุ่งนี้จะกลับบ้านจะค่ารถจะพอหรือเปล่าเห็นไหม และปรากฏว่าดาราสาวเมื่อกลับประเทศไปพูดความจริง โอ้โห
แต่ปรากฏว่าตำรวจไม่ยอมรับโบ้ยว่าเขาเมาบ้างอะไรเบาบ้าง
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยพูดมาโทรศัพท์หาผมคุยติดต่อกันผมก็เช็คก่อน
คือคุณภาคภูมิท่านผู้ชม การที่มีพยานไม่ใช่คุณหลงดีใจ อ่า
อาจจะเป็นปั้นพยานเท็จมาแต่ผมเช็คแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้เขาพูดคุยรู้เรื่อง
เป็นคนมีการศึกษา และเป็นคนที่บอกผมเองว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อสกายคนสิงคโปร์ให้ อ๋อ
คุยรู้เรื่องไหมปรากฏว่าสกายมาดันพูดไทยได้ เพราะผมคุย ได้ติดต่อพูดคุยกัน
กายไปกันสามคนเป็นสิงคโปร์แล้วก็ไปกับสาวไต้หวันนะครับอ่าสาวไต้หวันรู้จักกับเพื่อนเขาที่สิงคโปร์ ครับ
นะเขาไปเที่ยวด้วยกันพอไปเที่ยวด้วยกันก็มาเจอด่านที่รัช

สถานทูตจีนนะแม้ทำแถวบ้านผมด้วยนะ เสร็จปรากฏว่าเห็นคือด่านเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าชอบ

แล้วก็แล้วก็ชาวบ้านที่ดูอยู่เขาจะได้ไม่เปลี่ยนช่อง
ถูกต้องวันนั้นยังจำได้ว่าคุณชูวิทย์ยังคุยแล้วบอกว่า
คุณสกายถ้ายังไงคุณช่วยมาเมืองไทยได้ไหม

แล้วทำไมคุณสกายถึงเชื่อใจไว้ใจคุณชูวิทย์

นั่นน่ะสิคุณต้องถามต่อไปในตอนต่อไป

หลังจากเมื่อสักครู่นี้คุณชูวิทย์เล่าให้ฟังแล้วว่า

ถึงได้ไปเจอพยานคนสำคัญ

สุดท้ายเนี่ยมีสาวไทยที่เขารู้จัก

เหล้าเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
เพราะอะไรเพราะมันใช้โทรศัพท์

การที่จะเอาเข้ามายืนยันกับตำรวจ นั่นน่ะ

คุณ ลองคิดตามผมดูนะ

สมมุติว่าผมเป็นชาวต่างชาติ

ผมอุ้ยไม่เอาไม่ใช่เรื่องของไอ

ไล่คนเอามันไม่ใช่ว่าเออมากระชากระเป๋า

ทีนี้ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นแล้ว

ฉายาตำรวจไทยก็ไม่เบาอยู่แล้ว

ทีนี้เราจะทำให้เขาเชื่อใจยังไง

โอ้ยยิ่งไปกันใหญ่เลย

เป็นผู้รับประกันความปลอดภัย

ข้อที่สองผมต้องจ่ายค่าเดินทาง

ทุกอย่างให้ค่าที่พัก
ค่าเดินทางค่าใช้จ่าย

ผมต้องขอบคุณเขาผ่านในรายการนี้เลย

เขาเป็นผู้หญิงที่มีอุดมการ
เป็นผู้ที่ ให้

และผมก็ออกค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่ากินค่าที่พัก
แต่ชูวิทย์รับประกันความปลอดภัยใช่ไหม

ผมไปรับคุณเองเลยที่สนามบิน อืม

วันรุ่งขึ้นคุณแถลงข่าวเลยแล้วคุณเอ้ยคุณภาคภูมิถ้าเกิดคุณมานั่งแล้วกล้องนี่โอ้โหวันนั้นเป็นร้อย
ใช่ฮะ ผมถามหน่อยว่าคุณจะกล้าพูดไหมคุณจะพูด
ปรากฏว่าสกายเป็นคนที่มีบุคลิกมีความจำดีมาก และเขา อืม
พูดได้เป็นขั้นเป็นตอน ไล่เลียงไปถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้
เอารูปให้เขาดูจำได้ไหมจำได้เพราะอะไรเพราะคุยกันเป็นชั่วโมง
ตำรวจที่ด่าน ไถกันเป็นชั่วโมงนะแล้วสกายเป็นคนเดียวที่พูดไทยได้ อืม
ในจำนวนสี่คนนั้นพูดไม่ได้หมด แล้วแล้วแล้วแล้วคุณภาคภูมิคุณคิดดูแล้วกันว่าเรื่องนี้ ครับ
เงินสองหมื่นเจ็ดทำให้ทั้งหมดเนี่ย ความจริงปรากฏออกมาว่าอ๋อ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะมันไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่เขาเมาไม่ได้เมา
เขาไปเนี่ยตอนท้ายงานแล้วผมไปเช็คท้ายงานหมายความว่าเขาไปงานวันเกิด
เขาไปทีหลังเขาไปงานเขาจะเลิกอยู่แล้วดังนั้นเขากินไปหน่อยเดียวเอง
เขาก็บอกว่าเขารู้เลยว่าเข้าไปข้างในนั้นมันไม่มีใครเมา
ทำไมอ่าแกรปไปพูดว่าเขาเมา คือคุณภาคภูมิคนสิงคโปร์เนี่ย อืม
จะไม่ค่อยโกหกหรอกเพราะว่าสังคมเขามันไม่ไม่ไม่ได้โกหกนะแล้วผมยังถามเขาเลย
ผมบอกสกายถ้าเกิดอย่างนี้ที่ซิงคโปร์เนี่ยถ้าคนไทยไปแล้วแล้วไปโดนจับบุหรี่ไฟฟ้า
แล้วก็ไปให้เงินตำรวจสิงคโปร์จะเกิดอะไรขึ้น เออจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็คุณฟังเขาที่เขาพูดดิเขาบอกจิ๊กอายแน่ โดน หมายถึงคนให้ โดนนะ โดนแน่นอน เออโดนแน่นอน
และคนสิงคโปร์นั้นรู้ดีว่าการให้เงินตำรวจเป็นไปไม่ได้
แต่คุณอาจจะพูดได้ว่าขอโอกาสหน่อยนะขอโอกาสหน่อยแต่ไม่มีใครเสนอเงินแน่นอน
ไม่ใช่ตำรวจไทยที่ไปนั่งพูดเรื่องเงินนับเงินไม่งั้นโดนนะไม่งั้นติดคุกนะ
ขู่เข็นเขาอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้นไม่พอคุณภาคภูมิยังมีตำรวจไปขู่อีก
บอกว่าเอ้ยนี่มันสินบนนะ จะโดนดำเนินคดีเรื่องสินบนนะ นี่คุณ เขาเป็นพยาน
คุณจะไปพูดถึงเรื่องการให้สินบนได้ยังไงเขาโดนขู่เข็นนี่คือการพลิก กลับไปกลับมาของกระบวนการของตำรวจ
อืมซึ่งผมต้องบอกว่าการที่ได้พยานหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายพยานเป็นต่างชาตินะครับ
และต่อสู้มาพูดกับโอ้โหสื่อเยอะแยะเห็นหน้าหมดไม่มีปิดไม่มีเปิดอะไร
และก็ยังเป็นตำรวจด้วยไม่ใช่โจรผู้ร้ายที่ไหน แต่ทำไมผมจำเป็นต้องทำ
ผมจ่ายเงินงานนี้เป็นแสน แต่ผมก็จ่ายผมไม่ไปนั่งขอเงินใครบริจาคเงินใครไม่มี
เงินผมล้วนๆแต่ผมจำเป็นต้องทำให้สังคมไทยได้เห็นว่าการพูดความจริงจะทำให้การปราบคอร์รัป
ของประเทศนี้ลดน้อยลงถ้าไม่อย่างนั้นพวกนี้ก็ยังยืนยันไม่ผิดไม่มีหลักฐาน
เมาไม่จริงไม่จริงเอาเกียรติเป็นประกัน นี่คือสิ่งที่เขาทำ แต่พอเจออย่างนี้ไปครับ
ปฏิเสธไปเถอะผมจะบอกให้ปฏิเสธแต่วันนี้เอาละพอพอพอ
พอจนแต้มก็บอกแล้วอ๋อมีภาคเอกชนครับชัดเจนครับ
ตำรวจมาพูดแล้ว พวกนี้แน่นอนครับ
บางคนอ้างว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุอ่าอยู่มีมีกล้อง
ส่องชัดเจน ผมจึงบอกว่าเอาเป็นตัวอย่างเถอะ
ผมจะไปวิ่งออกกำลังกายเสียหน่อยนะนะ ปีใหม่ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ผมพูดเรื่องบ่อน นะอ่าใช่ไหมบ่อนพนันออนไลน์ ครับ อ่าใช่
กันมันน้อยลงนะครับมันมีแต่มันน้อยลง

ตอนนี้ไปพนันออนไลน์กันหมดเล่นง่ายยี่สิบสี่ชั่วโมง
หมดจากบ่อนผมก็ไปพูดเรื่องยา

นะหมดไอ้ตู้ฮาว เอ้า ครับ
นึกว่าเรียบร้อยแล้วจะได้ไปเที่ยวพัทยาแล้ว บางแสนแล้วมาเจอเรื่องหวย
ออนไลน์ใช่ไหม เออ หวยนี่ไง น็อตอะ อ่าสลากออนไลน์
ผมบอกว่าอย่างนี้โดนแน่คุณภาคภูมิเพราะการฟอกเงินเนี่ย
มันไม่ได้หมายความว่าคุณภาคภูมิรู้ หรือไม่รู้
ไม่รู้ก็โดน รู้ก็โดน
เพราะอะไรเพราะเงินไปเข้าในบัญชีคุณ
และมันเป็นบัญชีใครบัญชีส่วนตัวด้วย
แล้วคุณจะมาบอกว่าโอ้ไม่รู้ว่าบัญชีใคร
เพราะว่าถ้าคุณรู้ว่าของใครไม่รู้ก็ต้องไปแจ้งความ

แต่ตอนนี้คุณพูดว่าไม่ผิดไม่ผิดเอาละไม่เป็นไร
พอหมดเรื่องหวยไปเรื่องอะไร

ยังไม่ได้ออกเลยยังไม่ได้ออกเลยว่ายน้ำยังไม่ได้ไหว้

ไปเรื่องด่าน หมดเรื่องบ่อนไปเรื่องยา
หมดเรื่องยาไปเรื่องหวยหมดเรื่องหวยไปเรื่องด่าน
หมดเรื่องด่าน ไปออกกำลังกายไหม
จะไปอยู่ทุกทีเลย กำลังจะไปกำลังจะไป ครับ

คือคือคุณเข้าใจไหมเวลาที่คุณตั้งใจทำอะไรแล้วคุณไม่ได้ทำ
นี่คือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับผมเสมอ
ผมไม่เคยตั้งใจนะว่าเรื่องนี้ผมจะไปเกี่ยวข้องด้วย
ผมยังดูเลยชาลินไอ้นั่นบอกว่าชาลินโกหกชาลินเมานะ
ผมยังคิดอยู่ในใจเลยเอ๊ะคนต่างชาติเนี่ย
มันจะไปโกหกทำไมคุณคุณภาคภูมิผมถามคุณหน่อยสมมติว่าเป็นคุณเนี่ย
คุณจะกลับประเทศคุณแล้วไปบอกโอ้ยเนี่ยสองพันเจ็ดเนี่ย
มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนี่คือสมมุติฐานของผม อืม
และผมก็คิดไม่ผิด ผมคิดไม่ผิดจริงๆว่า
อันนี้คือความจริงชาลีนพูดความจริงแต่ปรากฏว่า
ตำรวจไทยบิดเบี้ยวกระบวนการไปทั้งหมดเลยให้ร้ายเขาไม่พอ
ยังไม่รับความจริง และยังปกป้องคนผิด
บอกว่าตำรวจถูกแล้ววันนี้ทำไมศาลไม่ให้ประกันล่ะ
พาเลทกันเข้าคุก คุณคุณชูวิทย์ผมเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องใหม่ที่คุณชูวิทย์จะเปิดเผยเนี่ยนะ
คุณชูวิทย์คิดว่าเพราะอะไรตอนแรกเขาถึงต้องต้องพยายามทำให้มันเป็นเรื่องที่มันไม่มีความผิดเกิดขึ้นสำหรับ
บางไงหน้าบางพยายามปกป้องตำรวจองค์กร
เพื่อจะไม่ต้องไปไปเสียหน้าซึ่งผมบอกว่าคุณบอกว่าคุณเอ้ย
คนไม่ดีตัดนิ้วลายมันไม่เหลือนิ้วให้ตัดแล้ว
คือความจริงถ้าพูดความจริงตั้งแต่ แรกเนี่ย มันก็ไม่บานปลาย ถูก ต้อง ถูกต้องแหม
คุณพูดถูกต้อง คือถ้าคุณไม่ต้องปกป้องคุณสืบสวน ใช่ไหม
ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วคุณรู้ตัวด้วยว่าคนไหนเพราะไอ้นี่มันมันมีหนวด
แล้วมันโกนหนวดออกนะณวันที่ไปถ่ายรูปมันโกนหนวดออก
ครับรูปเป็นรูปเก่านะแล้วมันก็ไม่ใส่เครื่องแบบด้วย อ่า
คุณคุณเห็นว่ามีประเทศไหนที่แม่งตั้งด่านแล้วไม่ใส่เครื่องแบบ อ่า อืม
และคุณก็ลงโทษเขาตามความผิด จบ ออกมาขอโทษเพราะตำรวจต้องสองแสนคน
อืมมันมีตำรวจไม่ดีอยู่ห้าหกคนโอเคผมขอโทษและไอ้คำขอโทษเนี่ย
มันไม่ใช่ผมคุณภาคภูมิผมเป็นประชาชนคนที่ควรขอโทษ
ซึ่งพบตรท่านขอโทษไปแล้วแต่ถามว่าไอ้เรื่องเนี้ย
มันเกินพบตรไปเพราะอะไรรัฐมนตรีนายกอย่างน้อย
รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวที่เรียกแขกอยู่ทุกวันเนี่ย
มาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวเมืองไทยแม่งกลัวด่าน
ถามว่าต้องมาขอโทษไหม ทำอะไรอยู่ วันนั้นนักข่าวก็ไปถามท่านนายกว่า
เห็นคุณชูวิทย์เขาขอโทษแล้ว ท่านนายกอยากจะพูดถึงเรื่องนี้
ผมยืนยันว่าท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านเป็นประธานกตลคุมตำรวจ
แน่นอนท่านอาจจะบอกว่าไอ้ตำรวจนี่มันแค่นายสิบท่านครับ
มันมีนายพลยืนยันว่าไม่ผิดมันมีกระบวนการบิดเบี้ยว
และมันเป็นการเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศในขณะที่ประเทศเราเพิ่งเปิดประเทศ
เป็นเมืองท่องเที่ยวรับชาวต่างชาติต่างบ้านต่างเมือง
ควรอย่างยิ่งที่ท่านจะออกมาพูดให้ชัดเจนว่าเป็นคำขอโทษจากผู้นำประเทศของประเทศไทย
เพราะที่ผ่านมาคนต่างเหล่านั้น ช่วยกัน
คนต่างเหล่านั้นปกป้องคนผิดซึ่งจริงเนี่ย
มันลงโทษเฉพาะหกคนนี้ไม่ได้นะครับลงโทษแค่ผู้กำกับก็ไม่พอนะครับ
เพราะถ้าอย่างนั้นมันต้องเป็นตอนต้นหมายความว่าคุณได้ข้อมูลข้อเท็จจริง
อะแล้วลงโทษเขาแต่ตอนนี้มันเกินไปแล้วมัน เกินไปเพราะอะไรอืม
เพราะคุณมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาปกป้องด้วยใช่ไหมล่ะครับ
เทปยังมีอยู่เลยที่บอกว่าผมผมขอใช้เกียรติอันเป็นศักดิ์ศรี
ไม่มีครับไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
หมายถึงพบชน รองพบชน รองพบชนพูด รองพบชน
ส่วนพบชนเรื่องนี้ต้องถึงพบชนไหม มันต้อง
พบชนต้องรู้สิครับก็เขาเป็นลูกน้องหรือเปล่าล่ะ
รองพบชนอะ มาพูดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผบชนก็ควรจะต้องออกมา
พบชนก็ต้องพูดทีนี้ต้องยืนยันให้ฟังในรายการนี้
ผมไม่เคยไปบอกว่าพบชนคนนี้ท่านทุจริต
ไม่มีไม่มีออกจากปากผมเลยเพราะผมรู้ว่าแกไม่ได้ทำ
แต่ถามว่าแกทำงานผิดพลาดไหมผมก็ต้องยืนยันว่าอย่างนี้ผิดพลาด
ถ้าผมเป็นท่านนะง่ายเลยคุณภาคภูมิ
ถ้าพบชนคนนี้ชื่อชูวิทย์นะผมไม่ได้เป็นคนอื่นไปแซะเก้าอี้แกนะ
ผมทำไงรู้ไหม หกคนนี้ใช่ไหม ไอ้ที่อยู่ด่านใช่ไหม ทำยังไง อืม
ไม่รู้ว่ามันใช่ไม่ใช่ใช่ไหมมันปฏิเสธใช่ไหม
งั้นมึงมาเขียนคำให้การเลย มึงเขียนคำให้การเลยวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
แล้วมึงไม่ได้ทำมึงเซ็นเลย ถูกก็ถูกต้องไหมล่ะมันต้องเซ็นถูกไหม
เพราะมันไม่ได้ทำมันบอกมันไม่ได้ทำ อ่าเซ็นมาเลย อะเล่ามาโอเคนะ ปฏิเสธข้อหา
เสร็จแล้วผมก็สอบสวนถูกไหมไอ้ชูวิทย์โผล่มาเอ้าไอ้หามีพยานด้วยเว้ยเอ้ย
มึงโดนสองต่อแล้ว ทำยังไงที่บอกที่ที่เซ็นเอาไว้
ต้องมึงเซ็นบอกว่าไม่เกี่ยว อ้าวนี่ไงเขามีพยานยืนยัน อืม
มึงโดนสองต่อเลยให้การเท็จโดนเบิ้ลเข้าไปอีกเห็นไหม
แล้วผมกล้าเซ็นไหมถ้าเกิดผมทำไปผมก็จะต้องบอกเออครับเออนายครับผม
ผมรับมาจริงครับเห็นไหม แต่คุณไม่ได้ทำคุณกลับไปปกป้องมันอีก
ให้มันมันโกนหนวดไปอีกนะอ่าวันนั้นไปถ่ายรูปอะไอ้สกายมัน
งงไงเอ๊ะไอ้คนนี้นี่ทำไมมันไม่มีหนวด อ่าจะมา ใช่หรือเปล่าใช่ไหม
แต่เขาก็แต่เขาก็ชี้ถูกชี้ถูกแล้วมันก็ไปตำรวจก็ไปถาม
ก็ไอ้นี่เพิ่งโกนหนวดไป คุณชูวิทย์ผมขอพักอีกอีกครู่เดียว
เบรกอีกแล้วเหรอ ไทยรัฐนี่ขายดีนะ นิดเดียว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ที่คุณชูวิทย์บอกว่าแม่ไม่ได้ออกกำลังกายสักทีต้องเปิดเผยเพิ่มอีก ครับ
มันมีเรื่องมีประเด็นเพิ่มที่คุณชูวิทย์บอกว่าต้องแฉเพิ่มนะครับท่านผู้ชมครับ

เปิดปากกับภาคภูมิคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าแม่นี่แฉมาทั้งเรื่องบ่อนต่อเนื่องมาถึงยาเสพติดมาหวย
ล่าสุดนี่คือเรื่องด่านและมีอีกเรื่องที่คุณชูวิทย์บอกว่าปล่อยไว้ไม่ได้
ต้องออกมาเปิดเผยต้องออกมาแฉต่อใช่ไหมครับคุณชูวิทย์ครับ
ใช่ก็คือเรื่องซ่องทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับตำรวจโดยทั้งหมด

ผมเรียกว่าซ่องแล้วกันนะ ผมยอมรับ ผมเคยบอกแล้วผมเป็นองคุลีมาน ครับ
ผมไม่ได้มีอะไรที่ผิดใจติดใจแต่การเปิด และให้คนที่หนึ่ง เคยโดนข้อหาค้ามนุษย์
หนีคดีอยู่มีหมายจับนะครับสาม ใช้กระบวนการ หลีกเลี่ยงจ่ายเงินใต้โต๊ะ
ล้านบวกพระเครื่องสมเด็จ

ผมรู้สิครับไม่รู้ละเอียดผมยังเอาพยานจากซิงคโปร์มาได้
ผมถามว่าการกระทำอย่างนี้ทำได้อย่างไร
นายกัมพลถ้าเล่าให้ท่านผู้ชมและคุณภาคภูมิฟังก็คือ
ที่ผมจำได้เพราะตอนนั้นผมก็อยู่ไทยรัฐจัดรายการตีแสกหน้า
ผมยังเอ๊ะจะไปไหมจัดไปที่สถานที่นี้
ผมยังขี้เกียจไปเลยปรากฏว่าทางสำนักงานไทยรัฐเนี่ยให้ผมไป
ตอนนั้นมีเรื่องใหญ่เลยโอ้โหกรมการปกครองเข้าไป
ประธานมูลนิธิลนสิทธิ์พฤกษชีวะเข้าไป
ดีเอสไอก็ไปปรากฏว่าเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับ
ตอนนั้นผมจำได้ท่านศรีวรานะครับ
ท่านเป็นรองพบตลหรืออะไรเนี่ยนะท่านก็ไปจัดการ
ปรากฏว่านายกัมพลหนีลูกน้องติดคุกกันเป็นพรวนนะครับ
ปรากฏว่า เป็นการวิ่งปปง โดยคนชื่อตัวย่อชอช้างนะครับ อืม
ซึ่งเป็นที่ของเขาเองที่ที่สองก็คือที่โคปาที่ซื้อต่อจากผม
ที่ที่สามคือบ้านที่เมืองเอกนะครับใหญ่อย่างกับวังของนายกัมพล
เพราะหกไร่ใจกลางรัชดาเนี่ยไม่ถูกแน่นอน เจ้าของเดิมคือบริษัทที่ชื่อเซเว่นมีชื่อนายกำพล อืม
และเปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหม่โดยเปลี่ยนรายชื่อผู้ถือหุ้นใหม่เสร็จแล้วก็ปีหกสามไปขายให้กับบริษัทชื่อบริษัท
หนึ่งชื่อบริษัททรานส์ละกัน บริษัททรานท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ
มีทุนจดทะเบียนอยู่สองล้านบาทอ้าวสองล้านบาทแล้วจะไป
ซื้อที่เป็นพันได้ไงซื้อไม่ได้ก็เลยไปกู้บริษัทชื่อ
อย่างนี้คุณก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าใครเป็นเจ้าของจริงเพราะว่าอะไร
เพราะไอ้บริษัทนี้มันมีสองล้านมันไม่มีเงินไปกู้
เอาละทีนี้คุณคุณภาคภูมิกำลังจะถามว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไง
ทั้งที่กระบวนการเนี่ยมันผิดทั้งหมดเลย
เหตุที่ผิดเพราะอะไรมันผิดตั้งแต่แรกคือปล่อยโดยการไม่อายัด
ลูกเมียมีการวิ่งเต้นอายการถูกให้ออกนะ
ไม่ใช่อายการไม่ออกอายการที่ทำคดีนี้ถูกให้ออก
คิดดูแล้วกันว่าถ้าอายการถูกให้ออกเนี่ยมันชัดเจนแค่ไหน
ไม่ได้อายัดทรัพย์สิน ที่ค้ามนุษย์คุณต้องโดนฟอกเงินถูกไหม อืม
ตั้งแต่ตอนวิคโตเรีย ถูกต้องทำไมวิคโตเรียยังโดน
ตอนนั้นปีหกสี่มั้งใช่ไหม ใช่ปีปีที่มีเรื่องใช่ไหมปีหกหนึ่ง
ทีนี้ทำไมวิคโตเรียโดนโดนยังโดนอายัดอะเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมฮะ ก็เพราะวิคโตเรียมันที่เช่าไง เอออ่าวิคโตเรียมันที่เช่า
เอายึดไปสิเพราะว่ากูเป็นคนเช่าเพราะผมเป็นคนทำเอง
ผมเช่าไงผมไม่ได้ซื้อ ดังนั้นผมไม่ใช่เจ้าของ
แต่ที่เดอร์ลอร์ดเนี่ยเขาเป็นเจ้าของอ้าวถ้าเป็นเจ้าของ
ถ้ายึดไปก็ยุ่งสิ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่ประเทศไทยณวันนี้แล้วผมก็จะบอกให้ ครับ
ว่าที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยก็เดี๋ยวจะหาว่าผมไปไฮไลท์
พบชนอีกถ้าพบชนให้เปิด
เพราะว่ามีคนไปร้องซึ่งไม่ใช่ผมนะครับ
จะบอกว่าผมเป็นคู่กรณีอีก อ่าคุณรณสิทธิ์
เป็นประธานมูลนิธิรณสิทธิ์ซึ่งเขาเป็นทำเรื่องค้ามนุษย์โดยเฉพาะ
ร้องทั้งอศร้องทั้งปปชนะครับ
ร้องไปหมดร้องแม้กระทั่งศาล นะครับเพราะกระบวนการวิ่งเนี่ยอืม
มันวิ่งตั้งแต่ศาลวิ่งตั้งแต่อายการและถอนหมายจับ ลูกเมีย
มึงไม่ใช่ อยู่ใจกลางรัชดานี่กับเมียน้อยอยู่ เอาไม่ได้อยู่
ถ้าผมพูดป่านี้ก็อาจจะหนีไปอยู่เชียงใหม่แล้ว
เปิดมาลืนนี้หรือเปิดอาทิตย์หน้าหรือไม่ได้เปิดผมไม่ทราบ
แต่นี่คือแผนการของเขาซึ่งผมจำเป็นจะต้องขอมาพูดในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดคุณภาคภูมิไม่มีอะไรเท็จ
อะไรที่ผมพูดเนี่ยพาเลทเข้าคุกกันหมด คุณชูวิทย์เปิดเผยไว้แล้ว
จะเป็นยังไงนะฮะคุณชุวิตวันนี้หมดเวลาจริง
ไม่วันหลังบอก รายการนะต่อสถานีต่อให้ผมอีกครึ่งชั่วโมงชูวิทย์มา
สุดท้ายสั้นนิดเดียวได้ไหม ไอ้กระบวนการรับสินบนรีดไถอะไร ครับ
พวกนี้ทุจริตช่อชนพวกนี้มันปราบได้ไหมมันจะปราบได้ไหมในประเทศไทยเนี่ย

และ เฟสแรกของการปราบ คือ องค์กรตำรวจ
เพราะองค์กรตำรวจเป็นองค์กรที่อยู่ใกล้ชิดประชาชน
เป็นคนดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน

ท่านผู้ชมครับหลากหลายข้อมูลที่คุณชูวิทย์ได้มาบอกแล้วก็แฉเพิ่มไว้ด้วย

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง